ดาราสาวกลิ่นหอมนะคะ
อักษรย่อเนี่ยเป็นกลิ่นหอมค่ะ
เขาจัวหัวนางเอกกลิ่นหอมชวนวิวา
ให้รอข่าวดีรอบสองของพี่ชายก่อน
งานนี้ค่ะคนอ่านคอมเมนต์

เพราะใบ้ด้วยว่าชื่อคือใบมิ้นหรือใบสารแหน่

หนูยังงงเลยพี่อ่านแล้วยังคิดเป็นพี่ใบเตยซะอีก
ยืนยันว่าตัวเองกับพี่ภูผายังไม่แต่ง
ส่วนแมทกับสงกรานจะชิงแต่งก่อนหรือเปล่าให้ถามเจ้าตัวค่ะ
ตอนแรกอ่านก็แบบใครวะ
แล้วพออ่านไปคนเริ่มส่งมาเรื่อยแบบ
แกแต่งงานไม่บอกโกรธแล้วนะอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เรายังไม่อยู่ไว้ที่จะคุยกันเรื่องนี้ด้วยซ้ำ

เรื่องของเขามินว่าไปถามเขาดีกว่าเพราะว่าแบบอยู่ตรงนี้

แต่ว่าเวลาเจอกันเราไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันเลย
ก็คือคุยแต่เรื่องแบบจับจิบปะถะกินข้าวอะไรอย่างนี้

เคยเจอแต่ว่าเจอแบบขับรถก๊อฟผ่านกันอะไรแบบนี้

ขับรถก๊อฟผ่านแล้วเขาก็แบบเอ้าอยู่นี่เหรออะไรอย่างนี้
แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเจอบ่อยสักเท่าไหร่
แต่เธอก็ปฏิเสธนะคะว่าดาราสาวที่มีกลิ่นหอม

เออก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะมาต่อกันที่